ส่วนเรื่องนี้ภัยคนเข้าห้องน้ำคุณผู้ชมค่ะ

ถ้าเจอคงจะตกใจสุดขีดเหมือนกัน
คลิปนี้ถูกแชร์สนั่นเลยค่ะในโลกออนไลน์

ผู้ชายคนนี้เขาเข้าไปเขาจะไปปลดทุกข์
ปรากฏขณะกำลังทำธุระตัวเองอยู่มีนิ้วปริศนาโผล่มา
นึกออกแล้วข่าวนี้ใช่ไหมที่ เออ
มันโผล่มาในรูสองรูแล้วไม่โผล่มาเปล่าคุณผู้ชม
มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไปดูกันค่ะ
เพื่ออะไรคุณนัทพงศ์เพื่ออะไรที่ฉันถามหน่อย
ถ้าจากประสบการณ์แล้วจะอยู่ในห้องน้ำสาธารณะ
คือบางทีผมเคยมันปวดท้องจริงมันต้องนั่งใช่ไหม
ผมก็เอามือปิดเอาไว้เพราะมันต้องนั่งอะคุณวราพร
มันถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยมันก็ต้องนั่ง
เขาว่ากันว่าเป็นการส่งสัญญาณของกลุ่มชายรักชาย
คือถ้าหากว่าคนในห้องนี้ตอบรับก็อาจจะมีการส่งสัญญาณกันต่อไป

สมมุติผมปุ๊บแล้วถ้าคุณถูกใจเป็นพวกเดียวกัน
เขาก็อาจจะแตะนิ้วคุณแล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นการส่งสัญญาณอย่างอื่นต่อไป
แต่คนที่เขานั่งอยู่ในห้องนี้เขาไม่เขาไม่รู้สึกอย่างนั้นสิคะ
อ่าถ้าไม่รู้สึกตกใจสุดขีด

เนี่ยค่ะเขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือนะคะ
เดี๋ยวนี้คนพอเวลาตกใจหรืออะไรก็แล้ว

คนเข้าไปดูเป็นล้านเลยคุณผู้ชมค่ะ
คลิปเนี่ยดังไปชั่วข้ามคืนค่ะ
เขาบอกเขากำลังจะไปโรงเรียนแต่ปวดท้อง

ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรี

สะดุ้งเลยนะคะก็รีบออกจากห้องน้ำ

เมื่อตาต่อตามาประสาน

คือเดินออกมาจากห้องน้ำข้างหน้าตาเฉยเลย
เป็นผู้ชายวัยทำงานแต่งตัวดีด้วย

ว่าเนี่ยคือคนที่เขาส่งสัญญาณถึง

และน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มชายรักชายค่ะ

เจาะรูทะลุผนัง
แล้วก็ซุ่มดูผู้ชายทำธุระส่วนตัว ครับ
เคยปิดมาแล้วหลายครั้งนะรูแบบนี้
แต่อีกไม่นานมันก็มีรูมาอีก

บางที่ก็จะจะเจาะจะดูกัน
น้ำชายก็จะมีมีประชาชนที่มา ใช้บริการนะ
จะพยายามบางคนก็มาดึงมาเจาะมาไหลนะแทบทุกวัน
เห็นมีการเอาสังกษีมาปิดไว้แล้วก็ยังมีการ ก็ยังดึงออกมาเป็นแผ่นเลย
เขาดึงเพื่ออะไร ก็เหมือนเหมือนเหมือนบางทีก็จะจะเจาะจะดูกันในท้องอะไรอย่างเงี้ย

ซ่อมพอรุ่งขึ้นแม่บ้านไปแจ้งเขาก็ให้ช่างมาซ่อมพอซ่อมอ้าววันกลางวันดึงอีกแล้ว อืม อืม
ฟังจากพี่เขาแสดงว่ามันเจาะแล้วเจาะอีก
มันเล็งห้องนี้ตลอดเลยมันเจาะแล้วเจาะอีก

โอ้ใจใจเย็นใจเย็น
คุณผู้ชมเข้าไปอ่านเองแล้วกัน คือบางทีเนี่ยเข้าไป
เจอแบบนี้ถึงขนาดต้องสละทิชชู่ที่เตรียมมานะ
ยังไง อุดรูก่อนไม่งั้นไม่ เพื่อเพื่ออุดรูก่อน
ความสงบสุขใช่ไหมคะอะเรื่องนี้ไปถามรองนายกเทศมนตรีไปถึงรองนายกเลยเหรอคะไปถามรองนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี

เกิดบ่อยนะครับเป็นผมน่าจะเป็นพวกจิตที่ไม่ปกตินะฮะเข้าไปแล้วก็ไปเจาะ
เขาจะไปดูผู้ชายเขาเวลาเข้าห้องน้ำทำ
ธุระส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราได้ไปซ่อมแซมหลายทีแล้ว
ครับ ครั้งนี้เราก็ได้ไปซ่อมแซมก็ซ่อมแซมเบื้องต้นไปแล้ว ครับ
ตอนนี้ทำทำทำยังไงบ้างครับการซ่อมแซมครับ อ่าเราก็ได้เอา เอาเอาสังกะสี
นะครับไปปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาทั้งสองด้านเลยนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นรู ล่าสุดผนังที่เป็นรูนี้ก็ได้รับการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะเจาะอีกไหม จะเจาะอีกไหม ครับ น่าจะเจาะแหละแบบที่พี่พนักงานทำความสะอาดบอก
แล้วก็เดี๋ยวเขาติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มด้วยคราวนี้ได้รู้กันเลย
ใครเดินเข้าเดินออกนะคะนี่ อุดรูเรียบร้อยค่ะ ครับ